คดีที่เกิดขึ้นอย่างอุกอาจนะครับ

มีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนห้าทุ่มครึ่ง
ของวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง

มีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มานะครับ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่ลงจากรถไป
ใช้ปืนยิงเข้าใส่ไปที่ในบ้านหนึ่งนัด
ตรงนี้ฮะ อันนี้คนซ้อน
แล้วก็วิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรออยู่

กระสุนหนึ่งนัดที่ยิงเข้าไปในบ้านหลังนี้เนี่ย
ไปถูกนายจิตติวัฒน์สารเถื่อนแก้วอายุยี่สิบปี
เข้าที่บริเวณชายโครงเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วเสียชีวิตเลยนะครับนัดเดียวแต่เสียชีวิตเลย

เพื่อนนั่งกันอยู่ที่บ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมหกคนอยู่หน้าบ้าน
คืนนั้นเขานัดมานั่งเล่นเกมกัน
ทีนี้มันก็ต้องไล่ตามจับคนร้ายว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นถึงมายิงเขาแบบนี้
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเพื่อนของผู้ตายบอกว่า
คนร้ายที่มาที่ขี่จักรยานยนต์กันมาตามกล้องวงจรปิด
แล้วคนที่ลงมาเนี่ยที่มายิงเนี่ยมาถึงตะโกนเฮ้ย
เหมือนกับทักอาจจะทักให้หันมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่เป็น ภาพของ ช่วงที่ผู้ต้องหาสองคนนะครับ
ที่ถูกควบคุมตัวมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
คนนี้นะครับคือนายนัทธวุฒิช่างตรีหรือนายเอสอายุยี่สิบปี
อีกคนนึงคือเยาวชนชายอายุสิบแปดปีสพปากเกร็ดนำตัวมาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะ
วันนี้เนี่ยโอ้โหตอนที่คุมตัวจะไปทำแผนเนี่ยนะ
เดี๋ยวท่านดูบรรยากาศฮะ วิทย์ถูกรุมประชาธรรมอะ
วันนี้ถูกคลุมประชาธรรณน่ะ
เป็นใครก็โกรธแค้นมันมันฆ่ากันได้ง่าย
ใช่ไหมกระสุนนัดเดียวยิงเขาตายเลยเนี่ยนะครับ
ในผู้ต้องหาก็คือนายนัทธวุฒินะฮะนายนัทธวุฒิช่างตรีหรือนายเอสอายุ
นี่คือคนถือปืนเข้าไปยิงนะครับใช้ปืนลูกซองสั้น
เดินย่องเข้าไปที่หน้าบ้านยิงเข้าไปหนึ่งนัด
กระสุนถูกนายจิตติวัตรสาหัสแล้วเสียชีวิต
ซึ่งทั้งสองคนสารภาพว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุกันจริง
โดยอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือเพราะโกรธแค้นที่กลุ่มผู้ตาย
ไปทุบรถเขาจนพังเสียหายเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก่อนจะถึงคืนที่ไปยิงเขาสองวัน
ก็เลยวางแผนกันมาเพื่อจะมายิงเพื่อล้างแค้น
โดยขี่จักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกจากบ้านในซอยปากด่าน
เอาปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์เบอร์สิบสองมาด้วย
มาถึงหน้าบ้านนะที่ผู้ตายกับเพื่อนนั่งเล่นเกมกันอยู่
ก็ลงไปแล้วก็ตะโกนเรียกว่าเฮ้ยคำเดียว
แล้วใช้ปืนยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัดแล้วก็หลบหนีไป
เราตั้งใจมายิงเขาให้ตายหรือแค่ขู่ ไม่ครับ
แค่ขู่ครับไม่เจตนาจะให้เขาถึงตายครับ

ประมาณสองวันที่แล้วพวกเขาก็มาทำร้ายรถผมครับ
อยากจะขอโทษครับ ขอโทษยังไงบ้างว่าไงบ้าง ปืนเราเอามาจากไหนอะ คือไม่ได้ตั้งใจที่จะ ขออนุญาต

ร้องไห้แทบจะขาดใจฮะ

เพราะว่าลูกชายคนเดียวครับ

แล้วยิ่งสำคัญเนี่ยคือมารู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยโอ้โหเป็นเด็ก
อายุยี่สิบกับสิบแปดอะ รุ่นเดียวกับลูกชายเลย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
มันไม่ฟื้นก็เพราะมันไม่ฟื้น
ทำไมยิงเพราะอะไร ถึงขั้นฆ่ากันเลยเหรอมันหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะ แค่แทงกันบาดแผลมันยังเย็บได้เลยอันนี้ยิงอะ
มันไม่หายมันไม่ได้คืนอะไรเลยสักอย่างเลย
มันไม่ขึ้นเลยมันไม่ขึ้นเลยมัน มันมันไต่ตองทุกอย่างเลย
มันหมามันพยายามฆ่าไต่ตองฆ่าเลยแหละ ทำไมอะ
เนี่ยอย่างที่แม่ผู้ตายพูดเนี่ยถูกทุกอย่าง
คือเจ็บแค้นกันตามล้างแค้นกันเนี่ย
คือยิงกันตายไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย

ฝั่งหนึ่งก็ตายอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องติดคุก
นะครับเพื่อนผู้ตายเขาก็บอก
เพื่อนผู้ตายบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
กลุ่มคนร้ายก็พยายามจะมาดักแทงผู้ตายแถวปากเกร็ดเนี่ยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
แต่ตอนนั้นรอดมาได้นะครับคราวนี้มายิงเลย
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาสองคน ไปขอขมาผู้เสียชีวิตในบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ต้องหานี่ได้กล่าวขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตและสังคม

ขอโทษครับครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เขาถึงแก่ความตายครับ
ขอโทษครับขอโทษสังคมด้วยครับ
เพราะผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับ
เพราะผมก็เสียใจครับทำไปแล้วครับ
ยิงขนาดนี้มันบอกว่าไม่มีเจตนายิงเขาถึงตาย
เขาอ้างว่าไปยิงขู่เฉย โอ้โหคือมันปืนไงมันปืนไง
นะครับตำรวจแจ้งข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ข้อหาเรื่องของอาวุธปืน ค่ะคนก็จะสงสัยว่าปืนหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกซื้อปืนมาเมื่อสามปีก่อนค่ะสี่พันห้าร้อยบาท ยิงเสร็จก็ทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา